เนื่องมาจากกรณีการเสียชีวิตของจงฮยอนนะคะ
ศิลปินจากวงชายนี่เนี่ยสร้างความตกตกใจ
ให้กับบรรดาแฟนคลับทั้งต่างแดนทั้งบ้านเรากันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าช็อกหัวใจคนทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งหลายคนก็จับตามองว่าเฮ้ยวงการบันเทิงในต่างแดนเนี่ย
มันกดดันอะไรกันขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ซึ่งทางด้านนักแสดงหนุ่มอย่างนิชคุณนักแสดงหนุ่มสายเลือดไทย
แล้วก็ไปเป็นศิลปินในต่างแดนเนี่ยเขาก็ได้มีการทวิตแสดงความอาลัย
หลังจากทราบข่าวการจากไปของเพื่อนร่วมวงการ
หลายคนบอกว่าทั้งคู่มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยครั้งตามคอนเสิร์ต
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวของเชอรีนนะคะ

สอบถามว่ามีโอกาสได้คุยกับพี่ชายถึงประเด็นนี้หรือไม่

เป็นห่วงพี่ชายเกี่ยวกับความกดดันในวงการบันเทิงเกาหลีหรือเปล่า
เชอรีนว่าอย่างไรไปฟังพร้อมกันค่ะ
ไม่ได้คุยแบบจริงจังขนาดนั้น

เพราะว่าเขาก็เหมือนอยู่ด้วยกันมานานนะคะเขาเจอกันมานานอะไรอย่างนี้
พี่หนูเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแยกแบบชัดเจนมาก
เวลาเขามีอะไรเขาคุยกับที่บ้านตลอดเพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
เหมือนเขาจะสามารถแยกได้หมดเลยว่าแบบ
อันนี้เป็นส่วนที่เขาไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องรับเขาก็จะไม่รับอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออพี่น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่านี่ก็เป็นคำยืนยันจากฝากของน้องสาวของคุณนิช
คุณนะคะคือหลายๆคนตกตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการทวีตรวมไปถึงมีการแสดงความคิดเห็นว่าวงการบันเทิงในต่างแดนเนี่ยมันมีความกดดันมากมายขนาดนั้นหรือเปล่าก็เลยเป็นห่วงนิชคุณทางบันเทิงไทยรัฐก็เนี่ยไปสัมภาษณ์น้องเชอรีนมาให้จะได้สบายใจกัน